เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบขับรถแล้วไม่สวมหมวกนิรภัย
วกกันน็อกแต่ว่าเหตุการณ์นี้เขาสวมนะ

พยายามแซงคันหน้าแต่ไม่พ้นรถล้ม
แล้วหัวไปอยู่ใต้กับรถกระบาดถูกเหยียบจนหมวดกระจาย
เขามีหมวกกันน็อกเขาถึงรอดมาได้คุณผู้ชม
จังหวะนี้นะฮะนี่ครับนี่ฮะเหยียบแล้วครับ
เห็นไหมฮะ โอ้โหเป็นภาพที่น่ากลัวตัวตัวเขาหมุนติ้วติ้วติ้วเลยเพราะว่า
หมวกกันน็อกเนี่ยหัวเขาเนี่ยไปอยู่ใต้ล้อของกระบะพอดี
พอดีเลยแล้วมันก็เหยียบหมวกกระน็อกแตกเลยอะคุณ
และคิดสภาพถ้าไม่มีหมวกกันน็อกจะเป็นยังไง นะฮะนี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเอาไว้ได้รถจักรยานยนต์คันนี้พยายามจะแซงไปในช่องระหว่างรถตู้กับรถกระบะเนี่ย
ด้วยความรีบร้อนอะนะซอกแทรกนะฮะแล้วก็สุดท้ายเสียหลักนะฮะแล้วก็ฉลับล้มศีรษะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว
รถกระบะที่อยู่ช่องขวาเนี่ยก็เหยียบเต็มเต็มนะฮะแน่นอนนะฮะ
เขาก็นอนหมดสติอยู่กลางถนนแบบนั้นเลย
เหตุการณ์นี้มีการถูกโพสต์ด้วยคนที่ลงไปช่วยเนี่ยครับ
ผู้ชายเสื้อแดงเขาขับรถมาเป็นเจ้าของคลิปแล้วก็ลงไปช่วย
เขาจอดรถขวางไว้เพื่อไม่ให้คนขับไปเหยียบซ้ำอีก
แล้วก็โพสต์คลิปนี้แล้วข้อความบอกว่าเหตุการณ์นี้มัน
เกิดหกโมงเย็นของสองสิงหาคมบริเวณสะพานข้ามแยกจะ
ริญราชพระรามสามหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกช่วยชีวิต
ท่านและคนที่ท่านรักได้จริงรถล้มศีรษะเข้าไปอยู่ใน
ล้อของรถกระบะผมเห็นมากับตาเจอมากับตัวเองถ้าคนขับ
เตอร์ไซค์ไม่มีหมวกไม่อยากคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอน
ต้องถูกเหยียบศีรษะจนจนเละแน่นอนนะฮะนอกจากนี้คน
โพสต์ยังอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมว่าตอนนี้คนเจ็บสลบนิ่งไปนะฮะ
ไปสักพักก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ ตอนนี้อาการปลอดภัย
แล้วนะฮะก็เลยโพสต์เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ขับรถ
แบบนี้โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์อย่าซอกแทรกมากเกินไป
แล้วก็สวมหมวกกันน็อกด้วย ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะ